เพจเฟซบุ๊คเชียงใหม่เดลลี่เนี่ย
เขาโพสต์คลิปนาทีระทึกนะคุณ

เสียหลักพุ่งชนรถเก๋ง

เราไปดูภาพจากกล้องจากคลิปกันนะฮะ

ดูให้ดีในช่วงจังหวะของการกลับรถนี่ฮะ

ฝาข้ามช่องเดินรถพุ่งชนรถเก๋ง
ที่มาจอดรอเพื่อที่จะกลับรถ

ยับเลยนะฮะอุบัติเหตุนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด

ล่าสุดนั้นอาการปลอดภัยแล้วทุกคนนะครับ

ในเพจเฟซบุ๊คเชียงใหม่เดลลี่

เนื่องจากเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างจะบ่อยครั้ง

เขาก็รอกลับรถกันแบบ

แต่อยู่มีรถกระบะพุ่งมาชนนะครับ

อยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ

แล้วก็เป็นการขับ

ทางหลวงแผ่นดิน๑๑๒ทางหลวงแผ่นดิน๑ถนนมหิดล

ก็คือถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี

มีตีนผีเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ละเลยกฎระเบียบ
ละเลยการปฏิบัติงานนะครับ

ที่สนใจเข้ามาจัดการดูแล

มาดูแลเรื่องของการความเร็ว

คืออยากสะท้อนไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยอย่าละเลย
ในเส้นทางต่างของเชียงใหม่นะครับ